เรื่องของกฎหมายต้องต้องศึกษาและรู้ไว้บ้าง
บอกว่าไปเล่นการพนันมาเสียเป็นสิบสิบล้าน
บอกว่าขอบคุณตำรวจนะที่ไปจับไม่จับ
ที่เธอเมาแล้วขับตอนขับรถกลับบ้าน
โอ้โห งานจะเข้าพี่ตำรวจเขาสิครับ
พริตตี้คนหนึ่งนะครับโพสต์รูปและข้อความบอกว่า
วันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณร้านและลูกค้าทุกท่าน
ตลอดจนขอบคุณพี่ตำรวจที่ตั้งด่านแล้วไม่จับหนู
เมาเป่าจนประหลอดจะแตกแต่พี่ก็ปล่อยผ่าน
เพราะเข้าใจว่าหนูทำงาน
แต่คงไม่รอดทุกด่านขอบคุณตัวเอง
ที่ไม่ว่าจะเมาแค่ไหนยังขับรถกลับถึงบ้านโดยปลอดภัย
คุณผู้ชมฟังโพสต์นี้เอาไว้นะ
เพราะว่าคุณผู้ชมจะไม่ได้ฟังแล้วเพราะเขาลบไปแล้ว
ทำให้เกิดดราม่าในโซเชียลมีเดียนะครับ
ทำไมตำรวจถึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ขนาดดีเจต้นหอมยังมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่า
ปล่อยคนเมาขับรถโดยไม่ตรวจอาจกระทบถึงคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบไปซิที่ร้านที่พริตตี้สาวคนนี้โพสต์ถึงพบว่า
อยู่แถวลาดกระบังครับ อยู่แถวลาดกระบังนะครับ
มีการลงคลิปว่าพริตตี้คนนี้เนี่ยก็ไปร่วมแสดงโชว์บนเวทีจริง
เจ้าตัวเนี่ยยังสวมแว่นตาสีเดียวกับที่โพสต์ลงเฟซบุ๊กเลย
ทางร้านให้ข้อมูลบอกว่าพิตตี้พิตตี้คนนี้นะ
มาร่วมแสดงวันที่สิบสองเมษายนนะครับ
ขึ้นแสดงห้าทุ่มใช้เวลาแสดงชั่วโมงเดียว
แล้วก็เดินทางกลับคาดว่าคงมีงานต่อแถวแถวรามอินทราครับ
ข้อมูลนิดนึงว่าเขาไปแสดงที่ร้านวันที่เท่าไหร่อะครับ

สองเมษาเนาะ ครับผมเช็คแล้วก็ไม่ได้มีนะ

แล้วก็ถามเพื่อนที่เขาหางานให้เขาบอกว่าไปแถวรามอินทราอะไรหรือเปล่าฮะ
ผมผมแค่ถามทางผู้ผู้ส่งมาส่งดีเจมารู้สึกว่า

คุณทีบอกไม่มีนะที่จะปล่อยอย่างนั้นได้
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตรงไหน
อ้าวส่วนถนนรามอินทราครับโอ้โหต้องไปตรวจสอบกันละ
ด่านใคร นะครับมีการตั้งด่านจราจร
ป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกรานจริงครับ
เป็นด่านรับผิดชอบของบกจลหนึ่งด่าน
ซึ่งด่านดังกล่าวในห่วงเวลานะครับ

เบื้องต้นไม่พบไม่พบไม่พบอะไร
ตำรวจอยู่ระหว่างตามหาคนโพสต์ครับ

หลังเกิดกระแสดราม่าปิดการเข้าถึงไปแล้ว

แล้วต้นโพสต์ที่เบิร์ตอ่านให้ฟังต้นเรื่องลบไปแล้วครับ
ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวอธิบายเหตุการณ์
ขอโทษที่พิมพ์สื่อสารข้อความตกหล่นจนเข้าใจผิด
ยอมรับว่าเธอดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงแต่ไม่มาก
ระหว่างเดินทางกลับคอนโดเจอด่านและเป่าแอลกอฮอล์จริง
แต่ไม่เกินกฎหมายกำหนดตำรวจจึงปล่อยผ่าน
ขอโทษตำรวจที่เธอเรียบเรียงคำพูดผิด
คิดว่าเมาขับแต่ตำรวจไม่จับ
กราบขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
ก็ตามแน่นอนครับคุณผู้ชม โพสต์ลงไปแบบนี้แล้วนะโอ้โห คนมาวิพากษ์วิจารณ์บอกทำไมเนื้อหามันต่างกันเหลือเกินตอนลงแรกอันแรกกับที่มาชี้แจง นะครับ

เนื้อหาระบุว่า ปล่อยจริงอ้อนจนปล่อย
จนมีผู้ข้องใจว่าตกลงแล้วที่อ้างว่า
เป่าเมาแต่ไม่เกินเกณฑ์จริงหรือไม่
เพราะเนื้อหาดังกล่าวคล้าย ไม่มีการเป่าเกิดขึ้น
เอ๊ะยังไงล่ะเนี่ยนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับจะโพสต์อะไรก็ศึกษากฎหมายกันไว้หน่อยแล้วกันนะ
นี่แหละค่ะก็อาจจะต้องมีการโดนตรวจสอบกัน